พาไปดูความประทับใจของรุ่นน้องกับรุ่นพี่ใช่ไหมคะ

ฉันขอพามาดูความประทับใจของคนเป็นแม่ค่ะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนสาวน้ำชาชีระนันค่ะ
ซึ่งออกมาเผยหุ่นแซ่บไปเมื่อวันก่อนนะคะ
ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ถึงความประทับใจที่ได้เป็นคุณแม่แล้ว

ก็ได้โพสต์บันทึกของคนเป็นแม่เอาไว้ว่า
เป็นคลิปรวบรวมภาพตั้งแต่เธอน่ะจะคลอดเจ็บท้องน้ำค่ำแตก
ตอนนั้นเธอบอกว่าแบบใกล้คลอดแล้วอะค่ะ

ก็เลยรีบเก็บของกลับมาโรงพยาบาลทันทีค่ะ
ซึ่งพอไปถึงเนี่ยยังไม่ได้คลอดอีกค่ะ
เพราะคุณหมอแจ้งว่าน้ำเดินแล้วแต่ว่าปากมดลูกเนี่ยยังไม่เปิด

ซึ่งตอนนั้นเธอบอกว่าความทรมานคือมันมันเจ็บปวดมากค่ะ
คุณหมอก็ให้ยาเร่งช่วยอีกทางหนึ่งโอ้โห

ปวดท้องใกล้คลอดมากแต่ก็คือยังคลอดไม่ได้
เรียกว่าต้องอดทนสู้มากอยู่หลายต่อหลายชั่วโมง
เพราะว่าเธอตัดสินใจที่จะคลอดแบบธรรมชาติ
อยากสัมผัสการคลอดแบบธรรมชาติ
เธอพูดเองเลยนะคะว่าลูกจ๋าออกมาได้แล้วแม่ไม่ไหวแล้ว
อะเดี๋ยวไป ฟังคลิปจากเธอกันค่ะ โอ้ เห็นใจ ค่ะ
ยไหลเต็มเลยพี่วาวใช่แล้วแหละ

นอนไปแค่สี่ชั่วโมงเอง
คือเดี๋ยวก่อนคุณวาวอยู่ไหน
ปะแป้งอยู่

อยากให้เขาเห็นว่า พ่อกับแม่เนี่ย รักเขาขนาดไหน
อยากให้ลูกรู้ว่า พ่อกับแม่รักลูกมากอย่างไม่มีเงื่อนไข
โอ้โหดูภาพแล้วอยากร้องไห้ตามเลยนะคะ
น้ำตาไหลตามคือเราเชื่อว่ามันเป็นความรู้สึกของคนเป็นแม่

เรื่องเจ็บมันก็เจ็บจริงคุณผู้ชมมันเจ็บปวดจริง
แต่ว่ามันเป็นความเจ็บปวดที่สวยงาม ประทับใจคือแบบได้สัมผัสการคลอดธรรมชาติ

ก็มีการสกรีนหน้าเสื้อกันใส่กันเป็นเสื้อทีมไปเลย
เรียกว่าเป็นความประทับใจสุดๆเลยนะคะ นะคะแล้วก็มี
แค่ไหนดูเอาคุณผู้ชมมาสกรีนหน้าลูก

น่ารักจริงค่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชม